สาวรุ่นวัยยี่สิบเอ็ดปีแทบช็อกเลย

เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้ระหว่างขับกลับที่พักนะฮะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา

ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับจึงควบคุมเพลิงไว้ได้
แต่ว่ารถก็เสียหายวอดทั้งคันนะครับ

บนสะพานต่างระดับสยามซีพอร์ต
ฝั่งขาเข้าชมบุรีอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
จากการสอบถามนางสาวเทพนุดากอสุวรรณ

ก็เล่าให้ฟังนะครับว่ารถเก๋งคันนี้เป็นรถที่ยืมเพื่อนมาขับ
โดยก่อนเกิดเหตุได้ขับรถคันดังกล่าว

โดยในระหว่างทางที่ขับมารู้สึกได้กลิ่นเหมือนมีอะไรไหม้นะ

พยายามฝืนขับต่อเนื่องมานะครับกระทั่งมาถึงที่เกิดเหตุ
สังเกตเห็นเพลิงลุกไหม้ออกมาจากช่องแอร์
รีบจอดรถแล้วก็ลงจากรถเลยทันทีครับ
แล้วก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เดินทางมาที่เกิดเหตุเพื่อช่วยเหลือครับ
ด้านของเจ้าหน้าที่ได้บันทึกภาพสถานที่เกิดเหตุเอาไว้เป็นหลักฐาน
เรื่องต้นก็สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากระบบที่เกี่ยวกับไฟฟ้า
ในตัวรถมันขัดข้องจนเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้
ซึ่งจะเร่งหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้โดยเร็วที่สุดนะครับ